ยิ้มทั้งน้ำตาอาการนี้นะคะคุณผู้ชม
หลายคนยิ้มหราหลายคนถึงกับปาดน้ำตา
เหมือนคนข้างดิฉันนี่แหละนะคะแต่ว่าคนในวงการบันเทิงของเราบอกเลยนะว่า
งดีดวงเฮงดวงปังมากโดยเฉพาะพี่นางสิริพร
ถูกอีกแล้วอะคุณคือต้องบอกว่าคนดวงเฮงแบบฉุดไม่อยู่นี่ต้องยกให้กับพี่นางสิริพรจริงนะคะ
โพสต์ก่อนใครเลยนะคะคล้อยหลังการออกสลากินแบ่งรัฐบาลไม่กี่นาทีที่ผ่านมา
ปังก็พุ่งเข้าใส่พี่นางทันทีค่ะมาเป็นชุดล็อตใหญ่เหมือนเดิม
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ารับทรัพย์กระเป๋าตุงสักแค่ไหนนะเพราะว่าบันเทิงไทยรัฐเนี่ยได้ต่อสายหาพี่นางแล้ว
คนใกล้ชิดเขาแจ้งว่ายังไม่ทราบจำนวนเพราะพี่นางกำลังยุ่ง
บินกลับไปที่จังหวัดอุดรธานีก็คือจะไปช่วยพ่อแม่พี่น้องที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นะคะ
งานนี้แฟนในโซเชียลก็เข้ามาแสดงความยินดีกับพี่นางกันยกใหญ่คนจะรวยช่วยไม่ได้จริง
เดตล่าสุดตอนนี้เนี่ยเลขท้ายสองตัวเขาบอกว่าพี่นางถูกเป็นสิบใบเลยนะคุณ
เฮงตามมาติดติดก็พี่ส้มเช้งสามช่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะฟาดไปหน่อรางวัลเลขท้ายสามตัวสิบห้าใบ

นับมาเนี่ยน่าจะได้รางวัลประมาณหกหมื่นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนคนนี้ดวงเฮงแต่เฮงไม่สุดตั้มวราวุธอวดร้าเลย
คือเขาถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวแต่ยังช้ำเพราะว่าเข้าเนื้อคือซื้อเยอะเกิน
ส่วนใครที่พลาดเป้าไม่ต้องเสียใจไปไม่ต้องเสียใจนะใบตองนะมีคนเศร้าเป็นเพื่อนคุณผู้ชม
จากใครซะอีกที่เจ้าประจำพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย เออนะจ๊ะแต่คิดจะเดินสายเสี่ยงโชคก็ต้องเผื่อใจไว้สำหรับความผิดหวังนะคะ เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
พี่มนต์สิทธิ์เขาบอกว่างวดนี้ไม่ถูกงวดหน้ายังมีอย่าท้อนะครับเพราะความหวังยังมีงวดหน้าเจริญพร
แฟนคลับนอกจากจะเข้ามาฮาก็ยังส่งกำลังใจให้เฉพาะใบ้เลขงวดนี้นะคะที่ยังช่วยไปอีกรอบหนึ่งนะคะ

มือนกันก็คิดว่าเออคงจะพอกันนะคะ
แต่ก็ยินดีกับคนดวงดีดวงเฮง

ไม่เป็นไรมีดิฉันเป็นเพื่อน
ถูกต้องและยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ